เรื่องของฝนช่วงนี้หน้าฝนแหละมันก็ต้องมีฝนตกกันบ้าง
เราก็ต้องพกร่มกันเอาไว้ถ้าร่มคันใหญ่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิดเจอร่มในลักษณะแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง อืม
นั่นไงก็กะว่าพกร่มคันใหญ่หลากหลายสีสันมา
กะว่าสู้กับฝนได้อย่างแน่นอน พออะจะออกละกางปุ๊บพับเดินออกไป
เท่านั้นแหละค่ะโอ้ยลมพัดเปิดเปลืองไปหมดเลย

โอ้ยสุดท้ายวิ่งกลับบ้านแล้วกันนะ
ล่มมาพังอะไรตอนนี้
ดีนะไม่ปลิวไปพร้อมกับร่มเลย
อะไรมันจะลมแรงขนาดนั้นคุณ ลมแรงนะเนี่ย
งานนี้คือตอนแรกก็กะว่าเดินออกมาจากพื้นที่จากอาคารอย่างมั่นใจ
สุดท้ายโอ้อายก็อายเปียกก็เปียกนะ

ร่มให้ดีว่าร่มของคุณนั้นยังอยู่ในสภาพของการที่จะใช้งานได้อยู่หรือไม่
ร่มบางคันมันก็สละชีพไปแล้วนะคะ
เพราะว่ามันก็ชำรุดได้ง่ายแหละพูดถึง

เป็นห่วงสุขภาพกันนะช่วงนี้หน้าฝนเนาะ

ไม่แปลกนะ หายไปไหน